คุณผู้ชมคะ พาคุณผู้ชมไปดูที่ดิน

ที่ดินตรงนี้ติดกับอะไรบ้าง

คุณผู้ชมลองดูดีๆด้านซ้ายเป็นอะไรตรงนี้เป็นที่ดินสองไร่
ด้านซ้ายมือติดกับเจดีย์ใส่อัฐิ ขวามือติดกับบ้านเรือนประชาชนค่ะ
นี่ค่ะ นะคะ โพสต์นี้นะคุณเขาพิมพ์แคปชั่นเอาไว้แบบนี้ว่า โอ้
ขายจริงไม่ใช่คอนเทนต์ขายที่ดินสองไร่ติดวัดเจริญธรรม
ขายเหมาเลยหนึ่งล้านหนึ่งแสนตกไร่ละห้าแสนห้าหมื่นบาทอยู่ที่ไหน
ที่อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาโอ้โหคนเข้ามาแซวกันเต็มเลยคุณ
บอกว่าถ้าซื้อที่ดินตรงนี้ได้เพื่อนเพียบเลยมีเพื่อนบ้านช่วยดูแล
บางคนบอกแบบนี้ก็ถือว่าจริงใจนะ จริงใจกับคนซื้อดีชัดเจนด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่ค่ะไปดูที่ดินตรงนี้หน่อย
พบว่ามันอยู่ติดกับวัดเจริญธรรมจริงๆค่ะเป็นลักษณะยาวเข้าไปตัดเป็นรูปตัวแอล
อย่างที่บอกนะคะเนื้อที่สองไร่หกสิบตารางวาเนี่ยเขามีหลักเขตด้วยนะ
เลขอะไรห้าหนึ่งสามห้าอย่างที่บอกเขาขายหนึ่งล้านหนึ่งแสน
คุณที่เป็นตัวแทนขายที่ดินที่ตรงนี้นะคะคือคุณณัฐนันท์ไม่ได้ฉันนะ
คุณนัทธนันมัชรินอายุห้าสิบสองปีเขาบอกว่าเขาเนี่ยมาเป็นตัวแทนขาย
เจ้าของคนที่เป็นเจ้าของที่เนี่ยคือเคยได้ถวายที่ดินบางส่วนให้วัด
ตรงนี้มีโฉนดติดกับวัดพอดีก็เลยลงประกาศไปสามวัน
คนแชร์กันเยอะแยะมากมายค่ะแล้วหลายคนก็มี plan ว่า
สนใจอยากจะมาซื้อที่ตรงนี้ลองไปฟังเสียงเขาค่ะ
เราไม่ได้เป็นอะไรเลยอะพี่ก็ก็ก็เป็นที่ปกติทั่วไปนะคะเพียงแต่ว่ามาอยู่ใกล้กับสถานที่สิริมงคลเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เออเราคิดว่าเป็นผลดีหรือผลเสียไงพี่ที่เป็นกระแสที่เขาไปเอาไปแซวในโซเชียลแบบนี้ พี่เรียกว่าเป็นผลดีนะคะเผื่อว่าจะมี ผู้ใจบุญเนาะช่วงนี้เทศกาลกฐินอาจจะ ทำบุญ
ที่นะคะเก็บเป็นอริยทรัพย์ติดตัวข้ามภพข้ามชาติเชียวนะ หาโอกาสยากนะคะ เป้าหมายพี่เล็กเป้าหมายลูกค้าเป้าหมาย เออเขาบอกกลุ่มเป้าหมายชัดเจนนะคะทีนี้ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นล่ะชื่อว่าพี่สง่างศรีหวบนะคะ
คุณยายก็แล้วกันอายุเจ็ดสิบห้าปียายบอกจริงๆอะอยู่ติดกับที่ดินตรงเนี้ย
ก็ซื้อที่ดินมาจากเจ้าของที่ตรงคนนี้นี่แหละคนเดียวกัน
อยู่มาห้าหกปีไม่เคยมีอะไรนะ
สงบและที่สำคัญตอนมาอยู่ที่เนี่ยโอ้ยดีขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะอะไร
เปิดร้านขายของเวลามีงานศพงานบวชคนมาซื้อของที่ร้านเต็มไปหมดเลยค่ะ
โอ้มาอยู่ห้าหกปีแล้วตั้งแต่ซื้อเนี่ยนะประมาณห้าหกปีแล้วไม่มีอะไรนะ
ไม่มีไม่มีอะไรเงียบไม่มีอะไร
เขาจะว่าโอ้มาซื้อทำไมที่ติดวัดติดวัดก็ไม่มีอะไร
ถ้าเราซื้อเราก็ทำกำแพงแล้วมันก็จบเราเราไม่กลัวเลย
ที่ว่าติดวัดแล้วไม่กลัวเลยไม่กลัวแบบเพราะว่าเราต้องการที่หากิน
แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้คือร่มเย็นเป็นสุขดี ไม่มีอะไรไม่มีไม่มีบอกตรงไม่มีเลย ไม่ปรากฏว่าฝันเห็นนู่นเห็นนี่ไม่มีไม่มีนะ
ริง ยายยืนยันไม่มีอะไรนะ ก็ตามนั้นครับใครสนใจก็ลองดูจะซื้อเป็นถวายเป็นที่ดินวัดก็ได้นะฮะ